เรามาดูภาพของท้องฟ้ากันหน่อยนะ

ลาวาภูเขาไฟนี่เขาบอกว่าสีสวยแบบนี้
ออกส้มชมพูฟ้าฟ้าเทาสีอะไรบ้างคุณ
นี่มันหลากหลายสีนะเด็กก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะ
คือเขาบอกเป็นปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า
เหนือบ้านชีวานที่ตะมนต์ชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงห้าสิบนาทีตอนเย็นนะ

ก้อนเมฆกระจายอยู่บนท้องฟ้าเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแบบนี้
แต่ตัวท้องฟ้าเป็นสีแดงฉานสลับส้มปนเทาเหมือนเปลวเพลิง

บางคนบอกว่าก็คล้ายลาวาภูเขาไฟนะสีแบบนี้
ชาวบ้านโบราณเชื่อว่าหากท้องฟ้าเป็นสีแดงส้ม
น่าจะเกิดพายุในอีกไม่ช้านะครับ
ชาวบ้านและเด็กในหมู่บ้านวิ่งออกมาดู
ถ่ายรูปกันไว้แชร์กันเต็มไปหมดในโลกโซเชียลเลย
แต่ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นชายฝั่งทะเลนะคุณ
เขาจะมองว่าอะไรรู้ไหมคุณ ต้องไม่ออกเรือ เพราะว่าเดี๋ยวพายุใหญ่กำลังจะมา อะไรคะ
จะมีฝนฟ้าขนองนะครับ
ส่วนที่หลักตามวิทยาศาสตร์นะเขาบอกว่าชั้นเมฆต่ำมาก
ทำให้มีไอน้ำเกาะหนาแน่นความชื้นเพิ่มสูงขึ้น
พระอาทิตย์ตกกระทบละอองน้ำเกิดการหักเหของแสงสีแดง
ตาเราก็จะมองเห็นเป็นสีแดงแดงฉานไปทั่วทั้งท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคุณนะ

ก็เลยนำมาแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ